มาทหารตำรวจพยายามปราบปราม
โอ้โหไปใครปลูกต้องจงต้องจับ

เนี่ยผมไปบรรยายมาหลายครั้งเป็นปีกว่าแล้วนะฮะ

เขามีการวิจัยคุณหมอพวกนี้วิจัยมาหมดแล้วนะฮะ
ปรากฏว่าผมเป็นพยานทุกครั้งเนี่ย
พี่น้องประชาชนที่มานั่งฟังนะฮะชอบมากๆ
ตอนนี้ทุกคนเห็นว่ามันมีประโยชน์รักษาโรคมะเร็ง นะครับ
ออทิสติก นะครับอัลไซเมอร์ต่างๆได้หมดนะฮะ
ของเรากัญชาที่ดีที่สุดในโลกคือ สกลนคร
ดีที่สุดในโลกนะ ในอนาคตเนี่ย ผมพร้อมที่จะร่วมภูมิใจไทยในการสร้าง center ค่ะ
ศูนย์กัญชาที่ใหญ่สุดในโลกนะ แต่ท่านทราบหรือไม่ว่ากัญชาแล้วเนี่ยต้นมันมันมีประวัติอยู่
คือสมัยไปกันรบกับเวียดนามไอ้พวกฮิปปี้ไว้ผมมียาวนะ ครับ
ตอนนี้มันก็ไปนั่งสูบกัญชากันมันร้องเพลงทั้งวันทั้งคืนต่อต้านสงคราม
ตอนนี้ประธานาธิบดีของอเมริกาเนี่ยไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง

แล้วก็เพื่อนบ้านด้วย ก็ให้เป็นยาเสพติดไปด้วย
กัญชาถึงเป็นยาเสพติด ค่ะ
จริงแล้วกัญชาเนี่ยโทษน้อยกว่าผงชะลด
ผงชูรสที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะ โทษแรงกว่าเยอะ กว่ากัญชา
ฮะ ผมถึงบอกว่าผมเห็นด้วยกับทางท่านศักดิ์สยามเลยนะ
เรื่องของกัญชาเนี่ยเห็นท่านติดป้ายไว้ตามสายฟ้านะ

ผมจะบอกนโยบายผมเนี่ยนะกับท่านเนี่ยสอดคล้องกัน